ดูเหตุที่ช่างกลสองสถาบันยิงกันความคืบหน้าเป็นยังไง
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มได้แล้ว สิบแปด ราย ฝากขังแล้ว สี่ ราย
และอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มอีกสิบรายโอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ที่ไปยิงกันหน้าปั๊มแล้วมีเด็กปั๊มโดนลูกหลงใช่ไหมคะ ใช่
ใช่นี่แหละครับพลตำรวจตรีพงศ์อานันต์คล้ายคลึง
ท่านผู้ประคับการตำรวจนครบานเก้าเปิดเผยความคืบหน้าบอกว่า
ตอนนี้จับกลุ่มมาดำเนินคดีได้แล้วทั้งหมด สิบแปด คนนะครับ
แบ่งเป็นฝั่งผู้เสียชีวิตสิบเอ็ดและฝั่งคู่กรณีอีกเจ็ดนะฮะ
รวมตัวคนเจ็บด้วยนะแล้วก็ยึดปืนนะครับได้สองกระบอกเป็นลูกโม่
จุดสองสองเป็นอาวุธของฝั่งผู้ตายแล้วก็ปืนบีบีกันดัดแปลง
ยิงกระสุนจริงขนาดจุดสามแปดศูนย์นะครับซึ่งเป็นอาวุธของฝั่งคู่กรณี
สำหรับการดำเนินคดีนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ
นำตัวผู้ต้องหาอายุสิบแปดปีไปขออำนาจศาลท่านฝากขังแล้วหนึ่งรายนะครับ
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมามีการนำเยาวชนอีกสามรายนะครับ
ขออำนาจศาลฝากขังแล้วทั้งหมดสี่ราย
สำหรับกลุ่มผู้ต้องหาที่เหลือสิบรายนะครับ
แยกเป็นคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะฮะมีทั้งผู้ใหญ่และเยาวชน
ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างรอสหวิชาชีพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมสอบปากคำนะฮะ
ผู้ต้องหาทุกรายนะครับที่ถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
จะถูกแจ้งข้อหาโอ้โหข้อหานัก
ร่วมกันฆ่าและพยายามฆ่ามีปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยเปิดเผยและไม่มีเหตุอันสมควร
ทะเลาะกันอย่างอื้ออึงในทางสาธารณะหรือสาธารณสถานด้วยวิธีการอื่นใด
แล้วก็เสียความสงบเรียบร้อยในทางสาธารณะหรือสาธารณสถาน ชักหรือแสดงอาวุธในการวิวาทต่อสู้ อืม

สนที่กำลังกันนะฮะกับตำรวจ หน่วยอื่นนะครับก็ไปไล่ดูตรวจสอบกล้องวงจรปิดในละแวกใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ นะฮะ
สามารถจับภาพนายภูมิเมฆอินถนนผู้ตายเนี่ย
ใช้ปืนลูกโม่จุดสองสองยิงใส่คู่อลิได้อย่างชัดเจน
โดยจังหวะที่ผู้ตายลั่นไกลใส่คู่อลิเนี่ย
ถูกนายอัตภพรกล่ำคล้ายอายุยี่สิบปี
ชักปืนบีบีกันดัดแปลงยิงสวนปั้งเข้ากลางอก

ใช่นี่พยายามจะพาไปโรงพยาบาลกันแล้ว
ตรงนี้เพื่อนพยายามส่งรถกู้ภัย
ใช่นะครับสักพักรถกู้ภัยก็มา
ส่วนคนนี้คือ เด็กปั๊มที่โดนลูกหลง
หลังก่อเหตุนะครับตำรวจนะฮะก็ จับกลุ่มตัวนายอัตภพร

แล้วก็หนีไปบ้านญาติที่จังหวัดราชบุรี

คนที่ยังหนีอยู่ก็เป็นเด็กช่างกลทั้งสองฝ่าย
คาดว่าจะได้ตัวภายในวันนี้เขาบอก
ค่ะ ทั้งสองฝ่ายก็มีอาวุธทั้งคู่เลย
คนเยอะทั้งคู่แต่ก็มีคนโดนลูกหลงด้วยนะคะ